ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานเมือง
สนุนโดยอีซุสเอกสิทธิ์แห่งความสุข
แคนบ่ลืมเจ้าเลย โอ้ ระเนอโอระเนอนางเอ๋ยใจ
คำขอแค่ขอสังคัญแรนแต่ แลนแต่ แลนแต่
แต่ละละแต่ละละแต่ละละละละละละ
สนุนโดยอีซุสเอกสิทธิ์แห่งความสุข
สนุนโดยอีซุสเอกสิทธิ์แห่งความสุข
สนุนโดยอีซุสเอกสิทธิ์แห่งความสุข
สนุนโดยอีซุสเอกสิทธิ์แห่งความสุข

สนุนโดยอีซุสเอกสิทธิ์แห่งความสุข
โอ้โห
สุดจริง สวัสดีค่ะ

เหมือนเราเลยเนาะสองคน เออ

โอ้โหมากันแบบโชว์ความสามารถ

สวัสดีครับ ผมชื่อ เด็กชายณัฐพลศรีดารัตน์ครับ ครับ ครับ
มาจากโรงเรียนวัดไซเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครครับ

สิบสองขวบคือดิดพินย้อนหลังได้แล้วอะ

สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนฤมลศิลารัตน์

ปสี่อายุเท่าไหร่ครับ สิบขวบ สิบขวบครับ แน่ใจนะสิบขวบ
เป็นพี่ทำไมให้น้องตัวใหญ่กว่าล่ะไม่ได้ อ๋อกำลังโต เด็กกำลังโต
กินเหรอลูก คุณผู้ชมครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นแนะนำกันหน่อยใครที่ชื่นชอบ

อยากจะให้กำลังใจน้องก็ไลน์มาคุยกับเราได้
ก็จริงแล้วน้องเขาโด่งดังมาก

เคยดูคลิปของเขาที่ลงในโซเชียลมาแล้วนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่
ตามสถานที่ต่างน่ารักขนาดไหนนะคะ

โอ้โห อันนี้อันนี้ไปเล่นที่ไหนลูก

เล่นที่สยามแถวนั้นวัยรุ่นเยอะ

เป็นไงผลตอบรับดีไหมไปเล่นที่นั่น

มีคนเข้ามาถามไหมว่าเราเป็นใครอะไรอย่างนี้

แล้วเงินที่เราเวลาเล่นเปิดหมวกเนี่ย

ไปทำโครงการที่อยู่ที่ต่างจังหวัดครับ

องค์การอนุรักษ์พิณอะไรพวกเนี้ยครับ อ๋อ

รงการเกี่ยวกับการอนุรักษ์พิน
ให้เยาวชนให้เด็กรุ่นต่อไปเนี่ย
ได้มีการเรียนรู้เรื่องของพินถูกไหมครับ
พินเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นที่ฮิตฮอตมากในช่วงหนึ่งของหมู่วัยรุ่น

ใช่ขอกันมากเลยขอพินเนี่ย
อันนั้นมันบีบีโทรศัพท์
ดิฉันเกิดไม่ทันแล้วเนี่ยเริ่มงง

ถ้าน้องเกิดในยุค เก้าสิบ นะจอนนี่หลุยแรปเตอร์เนี่ยไม่ได้เกิดไม่ได้ดัง
ดูโอ ที่มาแรง นี่เป็นไงเขาบอกว่ามา แรงมากใน โลกโซเชียลแล้วก็อย่างที่เห็นครับในคงในคลิปเนี่ยที่เห็น มา เชลฟินเดอร์ เออ ค่ะ
นี่ยอดวิวเขาบอกว่าเป็น แสน เป็นไงรู้สึกไงบ้างยอดวิวเราเยอะ ขนาดนี้เนี่ย เออ เป็นยังไง เห็นแล้วในโล เป็น แสนใช่ ภูมิใจไหมลูก เอาเดินขึ้นหน้าหน่อยครับ กลัวพี่มากเลยน้องน้องต อบแล้วน้องก็ถอยหลังเหมือนจังหวะเล่น
โซเชียลที่เราลงคลิปลงไปเนี่ยคนเขา
ดูเยอะแยะมากมายเลยรู้สึกยังไงบ้าง ดีใจไหมตื่นเต้นไหม ค่ะ เราคาดหวังยังไงบ้าง ก็ดีใจครับตื่นเต้น
อนาคตเราอยากจะเป็นนักดนตรีไหม
หรือว่าเราอยากจะทำอะไรต่อไป

เห็นบอกว่าแอบอยากเป็นตำรวจด้วยใช่ไหม

มาในชุดเครื่องแบบแล้วก็เล่นดนตรีไปด้วย

พูดได้นะลูก พูดได้หรือว่า
อยากอยากเป็นนักดนตรีเหมือนพี่เขาไหม

ก็อยากจะเล่นดนตรีเป็นคู่หูดูโอกันอย่างนี้นี่แหละ

คุณพ่อคือคุณพ่อก็เล่นเป็น

เล่นได้ตั้งแต่สองขวบตอนสองขวบคุณชนะทำอะไร?

แล้วก็เต้นตามไปสองตัวนี้ เออ
น่ารักมากแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะเราไปตาม
ต่างจังหวัดบ้างไหม มีไหมไปที่ไหนมาบ้างครับ ไป

ที่ลบบุรีก็คือหาเงินเพื่อช่วยชมรมอนุรักษ์พินโบราณที่นั่นด้วย

ทั้งนี้ทั้งนั้นประชาสัมพันธ์กันหน่อยคุณผู้ชมใครที่สนใจแหม
อยากจะเห็นความสามารถของน้องแล้วเนี่ยอยากจะติดต่อให้ไปโชว์การแสดงต่าง
ไปร่วมงานนี่เราติดต่อน้องผ่านทางไหนได้บ้างเอ่ย

คุณผู้ชมเห็นหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่แล้วนะครับ
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผ่านมาได้
สำหรับน้องอยากจะไปแสดงแสดงที่ไหน
นิดนึงสอนลีลากันแบบว่าโยกจังหวะ
ให้พี่เขาหน่อยได้ไหม ชอบมาก ได้ไหมนี่ดูมันจะไม่ได้ดิแข้งขาไม่ค่อยดี ต้องทำตามเลยใช่ไหม ทำตามน้องเดี๋ยวนี้ค่ะ อ๋อแล้วเราต้องโยก
มันจะไม่ได้แข้งขามันไม่ค่อยดี
อุปสรรคต่อข้อเข่าค่ะ แม่ดูเป็นไง นี่ ดู

และนอกจากพินเล่นดนตรีอื่นได้ไหมครับ ได้ครับ

ได้เล่นในกองชุดกับโปงลางครับ

ไม่ธรรมดานะคะนี่เปิดวงได้เลยตีกรองที่

แต่ว่าชื่อเราสองคนเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าชื่อชื่อภาษาอังกฤษ

คิดเป็นฟิลนั้นว่าแบบเป็นดูโอลูกครึ่ง

ใช่แล้วใครเป็นคนตั้งชื่อให้ คุณพ่อแสดงว่าคุณพ่อต้องเล่นดนตรีเป็นเหมือนกันเล่นกีตาร์ได้ด้วยไหม คุณพ่อครับ

ขอถามหน่อยมีสี่คนตอนนี้เรามากันสองคนเนี่ย
และอีกสองคนล่ะเล่นดนตรีเหมือนเราด้วยไหม
เล่นได้ไหมคะ น้องพี่สาว
แต่ก่อนได้ตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาไปแยกไปอยู่กับแฟน
ครับ ส่วนน้องอีกคนนึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอันนั้นก็เรื่องของพี่สาวเขาไม่เป็นไร

ยัง จะสามขวบแล้ว ยังเด็ก เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่อาจจะมาร่วมวงดนตรีกับเรา

ได้ไหมโอเคนะคะถ้าสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ
อยากจะให้น้องไปร่วมงานก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ได้

วันนี้ขอบคุณน้องทั้งสองคนนะคะขอบคุณนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวให้โชว์กันอีกหนึ่งเพลงดีกว่า
ได้ไหม ได้ไหมเตรียมมาอีกเพลงได้ไหม
ขอนะขออีกสักเพลงหนึ่งให้คุณผู้ชมได้รับชม

คุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวยังมีความสนุกสนาน
ในช่วงของตลอดข่าวให้ได้ติดตามกันอยู่เดี๋ยวช่วงนี้

สบายครับตอนที่ย้อนตอนที่โยอบ
โรงงานเมืองกาดหมอแคน หมอรำลำได้งาม
ขอนแก่น หมอแคนบ่ลืมเจ้าเลย
โอ ระเนอโอละเนอนางเอ๋ยใจ
แค่แนวเดินแต่ เล่นแต่ เล่นแต่เล่นเล่นเล่นแต่เล่นเล่นเล่นแต่เล่น
ลาลาลาลาลา

โปรดติดตามตอนต่อไป